ที่มีสี่วัยรุ่นไปรุมโทรม
หญิงสาวคนหนึ่งจนเสียชีวิตค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็มีการทำพิธีเชิญวิญญาณน้องกิฟต์

เขาเห็นเห็นน้องกิฟต์นั่งร้องไห้อยู่ค่ะ
แตงอ่อนคีรียายของน้องกิฟต์พร้อมกับญาติพี่น้อง
ก็ได้เดินทางจากจังหวัดตราดไปที่ลงผลไม้
ซึ่งเป็นจุดพบศพในพื้นที่ตำบลฉมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
นิมนต์พระสงฆ์ไปประกอบพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องกิฟต์กลับบ้านนะคะ
ซึ่งทางญาติเนี่ยก็ได้นำสิ่งของมาประกอบพิธี
โดยมีการจุดเทียนหนึ่งเล่มปักทูบเก้าดอกที่บริเวณข้างลง
และบอกกล่าวเจ้าที่สัมภเวษี
ที่พระสงฆ์จะทำพิธีเรียกวิญญาณน้องกิฟต์ที่บริเวณหน้าห้อง
โดยมีการเคาะประตูเรียกสามครั้งเพื่อเรียกวิญญาณ
น้องกิ๊บให้เข้ามาอยู่ที่หุ่นตุ๊กตาเพื่อใช้เป็นร่างสถิตแทนค่ะ
ซึ่งพระที่มาร่วมประกอบพิธีก็เปิดเผยให้ฟังนะคะว่า
ระหว่างทำพิธีเนี่ยสัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณของผู้ตาย
ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในที่เกิดเหตุโดยนั่งคุกเข่าแล้วก็มีเสียงสะอื้นอยู่ข้างพระอาจารย์
ขณะเดียวกันสัมผัสได้ด้วยว่าผู้ตายนั้นอยู่ในอาการหนาวเย็นแล้วก็หิว
เพราะว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุไม่มีใครเชิญวิญญาณและทำบุญให้
พร้อมทั้งบอกว่าอยากจะกลับบ้านแต่ว่าไปไม่ได้
เพราะมีเจ้าที่และวิญญาณที่สิงสถิตบริเวณสะพานใกล้กับล้งห้ามวิญญาณเอาไว้
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับล้งผลไม้ที่เกิดเหตุ
ก็เล่าให้ฟังเหมือนกันนะคะว่า เคยมีคนขับรถผ่านลงแล้วเหลือบไปเห็นผู้หญิงเป็นหญิงสาว
ตัวเล็กผมยาวนุ่งกางเกงขาสั้นนั่งอยู่ด้านในลงริมหน้าประตูห้องพัก
ก็คิดว่าอาจจะเป็นวิญญาณของผู้ตายหรือเปล่า
ซึ่งพอคนขับรถเขาเห็นเขาก็รีบขับผ่านไปนะคะ อืม
ส่วนความคืบหน้าในคดีนี้ตำรวจก็เร่งสืบหาตัวผู้ต้องสงสัยอีกสองคน

โดยมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในสถานบันเทิงที่เกิดเหตุบางชุดที่ไม่ได้นำมาเผยแพร่
แล้วก็มีการสอบพยานแวดล้อมอีกหลายปาก
ซึ่งก็ให้การสอดคล้องตรงกันค่ะว่าผู้ร่วมก่อเหตุน่าจะมีมากกว่าแค่สี่คน
ก็เห็นว่ากลุ่มคนร้ายขับรถกระบะไปจอดซื้อถุงยางอนามัย
แต่ยังไม่พบตัวสองผู้ต้องสงสัยที่เหลือในจุดนั้น
เมืองต้นก็เลยสอบปากคำพนักงานร้านสะดวกซื้อไว้เป็นหลักฐานค่ะ
โดยถ้าหากสืบสวนพบว่าผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนมีส่วนรู้เห็น

ทางพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขอสารอนุมัติหมายจับ